ปัญหาณวันนี้สิ่งที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมาย
เท่าเทียมและมาตรฐานเดียวกันนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปมันก็ถูกตั้งคำถามได้นะคะถึงความเร็วของการทำสำนวน
ความเร็วของการจับนะคะเพราะว่ามีหลายการชุมนุมที่ผ่านมา
ที่มีการทวงถามว่าตกลงคดีไปถึงไหนแล้วนะคะ
ทีนี้อันนี้คือมุมมองของคนสังเกตการณ์แต่มุมมองของคนที่อาจจะได้รับผลกระทบ
พี่กลับมาที่มินก่อนค่ะมินในมุมมองของเราไม่
ไม่ต้องเกี่ยวกับการชุมนุมในนักเรียนนิสิตนักศึกษาและเอาทั่วไปในฐานะ
ประชาชนซึ่งมินบอกมินเป็นประชาชนนะอย่ามองแค่ว่าเป็นนักเรียน

ก็ จริงคือมันก็ผิดปกตินะครับไอ้ความช้าเร็วในการทำสำนวน
คือตอนแรกที่คุณศรีสุวรรณบอกว่าเออมันอาจจะแบบ
มันต้องเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัยว่าเออมันเป็นที่น่าจับตามองของสังคมหรือเปล่า
แล้วก็ตำรวจเขาอยากจะทำคดีไหนก่อนกัน
แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าในฐานะคนมองเหมือนกัน

ผมก็ไม่ได้คิดว่าไอ้คดีการพูดต่อหน้าประชาชนกับคดีการชนรถชนคนตายเนี่ยอืม
ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะร้ายแรงกว่าแล้วคนสนใจมากกว่าเนอะ
คนตายกับแค่พูดออกไมค์เฉย
ผมก็มันก็เห็นกันอยู่แล้วว่าคือมันดูไม่ค่อยจะยุติธรรมเท่าไหร่

ว่าถ้าถ้าการจับมันเกิดขึ้นให้เห็นหลายหลายคนหลายคดีจำนวนมาก
มากเนี่ยมันมีผลต่อการ เรียกร้องหรือเดินหน้าของนักเรียนไหมคะ

คือทุกวันนี้พวกเราแทบจะไม่มีใครกลัวหมายจับหมายเรียกหมายอะไรพวกนี้แล้วอะ
คือต่อให้เขาจะจับเราไปจนหมดมันก็จะมีคนออกมามากขึ้นกว่าเดิมอยู่ดี
ใช่ต่อให้คนที่อยู่บนเวทีหายไปหมดคนที่อยู่ล่างเวทีเขาก็จะขึ้นมาอยู่บนเวทีแทน
สุดท้ายว่าจับจับไปก็หมดประเทศอะก็ไม่มีประชาชนเหลือครับ
ค่ะ เดี๋ยวที่บอกว่าไม่กลัวเนี่ยคือหมายถึงว่าต่อให้นะคะ
ผมคิดว่ามันไม่มีใครกลัวกับหมายพวกนี้แล้วแม้แต่คนที่โดนเองสามสิบเอ็ดคนสามสิบหกคนก็ไม่มีใครกลัวแล้วผมผมคิดว่าอย่างนั้น
แล้วไม่อันนี้ถ้าพี่ถามแบบรูปธรรมเลยนะแบบไม่กลัวว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่จะห่วงไหม การเรียนจะเป็นยังไง
หยุดเรียนไปจะมีสิทธิ์สอบไหมเฮ้ยอนาคตเรายังเรียนไม่จบเลยคือไม่ได้ห่วงเรื่องพวกนี้กันเหรอคะ
ผมคิดว่าคนที่ต้องห่วงคือผู้ใหญ่ไม่ใช่พ่อแม่ผมเพราะว่าเขาบอกว่าเราเป็นอนาคตของชาติ
ถ้าเกิดว่าเขาตัดอนาคตของชาติตอนนี้เขาก็จะไม่มีอนาคตของชาติให้ได้มองเพราะฉะนั้นอยู่ที่เขาแล้วครับว่าเขาอยากมีอนาคตของชาติหรือเปล่า
ยังไงคะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเรา
อนาคตของชาติไม่ใช่มีคนคนนี้คนเดียวอนาคตของชาติยังมีอีกทั่วทั้งแผ่นดินนะครับ
แต่ประเด็นอย่างนี้ทำไมบางคน ตำรวจทำไมมาจับบางคนบางคนยังไม่จับ
แม้จะเดินทางไปมอบตัวแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีเงื่อนไขทางกฎหมาย
วันนี้วันนั้นไม่ได้นะครับงั้นพอเอาเรื่องส่งตัวถึงศาลเนี่ย

งั้นบางคนเนี่ยบางทีตำรวจแค่เก็บหลักฐาน

แต่ยังไม่ได้แกะเทปเก็บหลักฐานอะไรเลย

แต่พอเก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะจับ
แล้วก็ต้องรีบนำส่ง ศาลภายในสี่สิบแปดชั่วโมง
มันมีกรอบบังคับให้ตำรวจทำอยู่
แต่กรอบนี้ที่ผ่านมาก็มีกรอบแบบยานก็มีเหมือนกันนะคุณศรีสุวรรณ

แล้วคุณศรีสุวรรณคิดว่าอย่างนี้เราจะเราจะถือว่า
ในฐานะนักกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะแบบนี้มัน
มันจะไปได้กับบรรยากาศบ้านเมืองตอนนี้
ว่าตำรวจเขาก็เขาก็คงประเมินในเรื่องเหล่านี้
แต่ว่ามันก็มีกฎหมายที่ค้ำคอตำรวจอยู่
ก็คือหนึ่งห้าเจ็ดถ้าคุณไม่ทำคุณไม่จับคุณไม่ทำอะไร
คุณก็อาจจะถูกแจ้งความดำเนินคดีกลับว่า

เรียนได้ข่าวมาว่าคนที่มีหมายอะ
แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าคนที่มีหมายเรียกหรือหมายจับ
เห็นบอกว่าไปนั่งรอที่หน้าโรงพักให้จับอยู่กันหลายชั่วโมง

คือหลังจากที่จบการชุมนุมวันที่สิบหกใช่ไหมครับ
พวกเราก็โอเค tag team ร้องเพลงกันเดินไปสอนอสำราญราช
เข้าไปพี่แกก็มีเหมือนจะมีหมายในมือนะ
แล้วก็อ่านเรียกชื่อไปทีละคน
แล้วก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปปรากฏว่ามีผู้ชุมนุมตะโกนมา
เฮ้ยถ้าคุณมีหมายจับมันหมายความว่าคุณจะต้องมีรูปภัณฑ์สันฐานของพวกเราแล้ว
คนไหนคุณก็เดินมาจับเลย
บอกว่าตำรวจก็อึกอึกกักอักไม่ทำไม่อะไร
ทั้งที่ก็เอาหมายมาโชว์อยู่ในมือแล้วมีชื่อเราจริงอะไรอย่างนี้

แล้วพอมาวันนี้ก็ค่อยไล่จับทีละคนทีละคนทีละคนผมว่า
มันก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเออคุณตั้งใจที่จะกันแกล้งนี่หว่า
มันไม่ใช่ว่าความตรงไปตรงมาของพวกคุณแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
มันมีผลต่อการตัดสินใจในการเรียกร้องต่อไปไหมคะการ
การที่เพื่อนคุณอาจจะไม่รู้จักกันนะแต่เรียนใช้คำว่าเพื่อน
ก็คือคนที่มีเป้าหมายเดียวกันจุดมุ่งหมายเดียวกันบางส่วน
แล้วก็เคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันเนี่ยมันมีผลไหมคะ
จากการที่แต่ละคนโดนจับโดนจับไป ไม่มีครับผม
เพราะว่าการเคลื่อนไหวของเรามันเป็นในลักษณะที่ว่า
มันเป็นกลุ่มกันอยู่แล้วถึงพวกเราจะโดนจับไปหมด
มันก็ยังมีทีมใหม่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อย
คนที่พร้อมจะเข้ามาใหม่เรื่อยครับผม
คุณคิดว่ามีอย่างที่มินบอกจริงเหรอว่า
สมมุติโดนเซตแรกนะคะแถวแรกโดนจับไปแล้ว
แถวสองจะขึ้นมาแถวสองไปแถวสามจะขึ้นมา
คุณคิดว่ามันมีการถ่ายแถวให้มันขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย
คือจะมีคนยอมสละขึ้นไปเรื่อยจริงเหรอ?

เพราะว่าประเทศนี้มันก็แย่เกินกว่าที่เราจะอยู่เฉยแล้วครับ

คนพร้อมที่จะดันถ้าสมมติว่าผมโดนรวบก็จะมีสอง สาม
เพราะว่าที่เราโดนจับมันไม่ใช่บุคคลแล้วมันเป็นอุดมการ

คุณไม่ห่วงอนาคตส่วนตัวของคุณเหรอว่าคุณจะเรียนจบเมื่อไหร่
คุณออกไปจะหางานทำได้ไหมถ้ามีประวัติ
ถ้าคุณมัวแต่ทำกิจกรรมพวกนี้แล้วแล้วคุณจะดูแลชีวิตตัวคุณยังไง

คือผมว่าผมห่วงไหมผมก็ห่วงพ่อแม่ผมก็ห่วง

แต่จนกระทั่งวันที่ผมโดนหมายเรียกหรือหมายจับเข้าไปเนี่ย

เขาก็เข้าใจเลยว่าลูกเราอะ
ก็ไม่ได้ทำความผิดไปฆ่าคนตายหรือเป็นอาชญากร

แต่ถามว่ามันห่วงในอนาคตมันก็ห่วงแหละส่วนหนึ่ง

มันน่าจะสามารถหาช่องทางในการเรียนในการทำงานต่อได้อยู่แล้วครับ

มินล่ะคะอันนี้รุ่นพี่เขาอีกไม่กี่ปีจบ

ของเรานี่ ของเรานี่อีกระยะหนึ่งเลยนะ

อนาคตคุณยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะเรียนจบเมื่อไหร่

ออกมาจะมีงานทำไหมเงินเดือนจะพอกินหรือเปล่า

สิทธิ์เลือกตั้งก่อนออกไปเป็นผู้ใหญ่ก่อน

เด็กตรงไหนอะคือเด็กก็เป็น

คือทำไมต้องบอกว่าเออมีสิทธิ์เลือกตั้งก่อน

อ้าวเราก็อยู่ในสังคมเดียวกันนี่หว่า

เราก็อยู่บนใต้ฟ้าเดียวกัน

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันคือเรื่องของ

เราจะมีสังคมที่ดีเราจะมี

เราอยากได้เราก็ต้องเรียกร้องมัน

เราต้องการอะไร เพราะฉะนั้น

มันได้กับทุกคนตั้งแต่เกิดยันตายทุกคนเลย

มันไม่ควรเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างเดียว

เพราะฉะนั้นเด็กก็สมควรแล้วที่จะต้อง